ให้ดูคุณยายคุณยายก็มารอจะใส่บาทพระอยู่ไง
ปรากฏว่าจังหวะที่คุณยายยืนรอ
มันมีข้างบนระเบิดแล้วสะเก็ดไฟร่วงมาใส่คุณยายด้วย
นั้นน่ะคุณยายเพิ่งขี่จักรยานไปเองคุณป้าเพิ่งขี่จักรยานไปเองค่ะแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยนะโอ้โหมันไม่ใช่หม้อแปลงระเบิดแต่ว่า
สายไฟฟ้าแรงสูง สามหมื่นสามพัน โวลต์มันช็อตแล้วมันขาด
เสียงเลยดังสนั่นแบบนี้ประกายไฟร่วงตกลงมาเนี่ยนะคะ
แล้วจังหวะนั้นนะคะตัวคุณยายสิริรัตน์
ในพื้นที่น่ะปั่นจักรยานออกมารอใส่บาทพระ
โอ้โหสายไฟหล่นมาทับจักรยานล้มนะ
สะเก็ดไฟลุกไหม้เสื้อผ้าลุกไหม้ขา

ปฐมพยาบาลก่อนเอาตัวคุณยายออกจากบริเวณสายไฟ

นี่เศษพวกเศษเสื้อผ้าที่ขาดเนี่ยนะคะ
ก็ต้องช่วยกันดับไฟแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือ
นำตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้คุณลุงสมชายชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะนะผมอยู่ในห้องหลังบ้าน
ได้ยินเสียงดังเหมือนกับแบบหม้อแปลงระเบิดสองรอบอะ อืม
รอบแรกมีแสงไฟออกมา
รอบที่สองมีเปลวไฟปะทุออกมาจากคอมเพรสเซอร์แอร์ในบ้านด้วย
วิ่งไปดูสิตกใจคิดว่าแอร์ที่บ้านระเบิด
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อไฟไหม้จากเสาไฟหน้าบ้าน
แล้วนอกจากคุณยายสิริรัตน์ที่เจ็บแล้วเนี่ยนะ ตาย
อะไรตายนกเอี่ยงตายตัวหนึ่งค่ะ
ก็น่าจะเกาะอยู่แถวนั้นแหละแล้วพอเจอแรงระเบิดไปไง

ทางผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่านตาขาวเนี่ยนะคะ
ผู้จัดการสุกิจยอดเรือนเนี่ยบอกว่าเกิดจากนกเอี่ยงนี่แหละ
มันไปเกาะอยู่บนสายไฟแรงสูงแล้วทำให้ไฟช็อต
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ต้องแก้ไข

ส่วนตัวคุณยายเองที่บาดเจ็บถูกไฟไหม้เสื้อผ้าไหม้ขา
ญาติไม่ได้ติดใจอะไรนะแล้วก็อีกอย่าง
คุณยายไม่ได้ถูกไฟช็อตด้วยก็รักษาอาการต่อไปนะคะ